ช่วงสำคัญของแฟนฟุตบอลไทยนะครับนอกเหนือจากข่าวการเดินทางไปของชนะทิพย์แล้ว
นั่นก็คืออนาคตของพี่ซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองที่แฟนบอลไทย
นั้นฝากความหวังไว้กับทีมชาติไทยดังนั้นสัญญาที่จะพูดคุยกันนะครับ
ในช่วงเวลาที่เหลือหลังจากนี้เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์นั้นจะหมดสัญญา
นายกสมาคมนะครับบิ๊กออสพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็บอกแล้วนะครับว่า
เดี๋ยวจะมีการพูดคุยไม่เกินสองสัปดาห์นี้ครับ
ผู้ฝึกสอนนักฟุตบอลทีมชาติ สรุปแล้วคร่าวๆนะครับ
ก็น่าจะมีการคุยกันช้าสุดนะครับแล้วก็มีการเซ็นกันก็คงไม่น่าเกินสิ้นเดือนนะครับ
เรื่องนี้มีข่าวมาจากในงานเลี้ยงที่มีการจัดฉลองความสำเร็จให้กับนักเตะทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์อาเซียนคัพ
แล้วก็เป็นแชมป์สมัยที่ห้ามาครองนะครับในอาเซียนมากที่สุดกว่าทุกชาติ
ภายในงานก็มีพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ซึ่งก็เพิ่งจะกลับมาจากประเทศฝรั่งเศสไปดูงานมานะครับ เพื่อที่จะวางโครงสร้างของการบริหารทีมชาติไทย
แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลใหม่ รวมถึงพี่ซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยมาร่วมงานด้วย
ประเด็นที่สื่อจับตามองแน่นอนครับการเดินทางมาของคู่นี้ก็คือสัญญาพิซิโก้จะลงตัวเมื่อไหร่นะครับ
เพราะว่าสัญญาจะหมดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ซึ่งเรื่องนี้ครับบิ๊กออสก็บอกว่าเตรียมหาเวลาว่างคุยกับซิโก้ในเรื่องของสัญญา
เพื่อปรับความเข้าใจและความถูกต้อง แล้วก็ความต้องการทั้งสองฝ่ายให้ตรงกัน
เพื่อนำไปสู่สัญญาฉบับใหม่ที่เหมาะสมครับ
คือที่ผมบอกทำไมต้องคุยกันเราไม่ปิดกั้นตัวคุณซิโก้
ถ้าคุณซิโก้มีเงื่อนไขที่อื่นดีกว่ายกตัวอย่างนะครับ
ถ้าเขาที่อื่นให้เงินเดือนดีกว่า คุณว่าซิโก้จะอยู่ที่ไหนอะ
หรือถ้าสมาคมมีเงื่อนไขจนคุณซิโก้รับไม่ได้
มันต้องคุยกันคือการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ผมอยากให้ทุกคนมีอิสระในการตัดสินใจไม่บังคับกัน
แต่จากการที่ผมไปดูงานต่างประเทศมันมีบางสิ่งบางอย่าง
ต้องใส่ไว้ในสัญญาเพราะมันเป็นสากล
ซึ่งเราจะต้องใส่ตรงนั้นลงไป
ตัวของโคสิโก้เองนะครับก็พูดถึงเรื่องนี้เช่นกันว่า
แม้จะยังไม่ได้คุยเรื่องของสัญญาแต่ว่าเรื่องการคุมทีมชาตินะครับ
เวลาที่เหลืออยู่นั้นไม่มีความวิตกกังวลแต่อย่างใด
เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์ยังมีเกมการแข่งขันบอลโลกรอบคันเลือกกับญี่ปุ่นอยู่

จริงแล้วก็รอให้หมดสัญญานะครับไม่ได้มีปัญหาอะไร

เป็นเนื้อหาสาระสำคัญนะครับที่เราตัดมาให้ได้ติดตามกัน
ส่วนเรื่องของการที่เจนั้นไปเปิดตัวแล้วก็เล่นที่ญี่ปุ่นนะครับ
ก็บอกว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าจะทำให้ชนาธิปมีความรับผิดชอบในตัวเองที่เพิ่มมากขึ้นครับ การที่ไปค้าแข้งต่างประเทศเนี่ยจะได้ชื่อว่าเป็น foreigner เป็นนักเตะต่างชาติ พอเป็นนักเตะต่างชาติเนี่ยทุกคนจะต้องดูแลตัวเองให้ดี ไม่ว่าจะเป็นการอยู่การกินการหลับการนอนหรือการฝึกซ้อมนะครับ จะไม่มีใครมาแนะนำมาบอกคุณนะคุณก็จะมีมีวินัยตรงนั้น แต่ถ้าอยู่ในเมืองไทยนะก็ชิวๆสบายๆง่ายๆเพราะอะไรเพราะว่า
ยังไงก็ได้เล่นยังไงก็ลงสิบเอ็ดตัวแรกยังไงก็ไม่มีใครใครกดดัน